ทีแรกดิฉันดูคลิปนี้ดิฉันก็ลุ้นลุ้น
ลุ้นตั้งแต่บนรถกู้ชีพกู้ภัยเลยนะ
เพราะว่าเห็นเหมือนกับแบบมีคนนอนอยู่

ตั้งแต่จังหวะที่แบบเข็นรถลงจาก

เข้าไปที่โรงพยาบาลบางคล้าที่ฉะเชิงเศร้า

เดี๋ยวศพลุกได้แล้วทำไมทุกคนถึงหัวเราะ

คุณครับนี่คือเขาจัดฉาก
เพื่อที่จะขอแต่งงาน
น่ารักมากคุณผู้ชม เพราะว่าพยาบาลที่มารับรถที่เหมือนคลุมศพอยู่เนี่ย เป็นแฟนเขา นี่ฮะ เป็นแฟน ใช่ค่ะ อันนี้คือเซอร์ไพ
ขอแต่งงานค่ะคุณผู้ชม อุ๊ยโดนป้าบเข้าไปหนึ่งที มันเล่นกันแบบนี้ฉันก็ตกใจหมดสิว่าที่เจ้าสาวบอกนะคะ
เนี่ยเป็นความรักระหว่างฝ่ายชายเนี่ยเป็นกู้ภัยฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นพยาบาลเป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่ที่นี่ค่ะโอ้
เรื่องนี้เนี่ยนะคะหลายคนแบบเห็นภาพแล้วก็เลยบอกว่าน่ารักจังเลยค่ะเดี๋ยวลองดูดูคลิปนี้
เต็มทีนึงนะคะ ดูจังหวะที่เข็นมาแล้วทำเซอร์ไพรส์กันหน่อยนะฮะ

โอ้โหดูท่ากอดสิคะเอาขาขึ้นมาล็อกเลยอะ
นี่จากโมเมนต์เหมือนคนตายกลายเป็นโมเมนต์ขอแต่งงานแล้วฮะ
แล้วก็เมื่อกี้ที่เขาพูดกันมึงจะออสออสทำไมออสออสคือเสียงรถฉุกเฉินเนี่ยคุณ
เวลากดมันก็อัดอย่างนี้
ใช่แล้วค่ะนี่แหละฝ่ายชายนะคุณเข้าโอ๊ตนายธรรมทัศน์แซ่โคหนุ่มกู้ภัยนี่แหละ
ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยคือน้องฝนค่ะนางสาวจินตนาคำสามารถเป็นผู้ช่วยพยาบาล
ห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลบางคลาที่ฉะเชิงเซาเนี่ยนะคะ
ซึ่งฝั่งฝ่ายชายเนี่ยเป็นคนบางคล้าคือทำงานอยู่ที่กองช่างเทศบาลตำบลบางคล้า
อ้าวแล้วแล้วกู้ภัยอะก็เวลาที่เขาว่างเขาไม่ได้ทำงานประจำเนี่ย
ก็จะมาวิ่งรถตู้รับส่งพนักงานบริษัทส่วนเวลาที่เหลือก็จะมาเป็นจิตอาสากู้ภัยจุดบางคล้าเนี่ยแหละค่ะ
ฝ่ายหญิงจริงไม่ใช่คนบางคล้านะเป็นคนอุดรน้องฝนเนี่ยตามญาติมาทำงานที่ฉะเชิงเซา
มาอยู่ฉะเชิงเซาได้สักสิบปีแล้วค่ะทุกวันนี้ก็เป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่
เวลาที่ไม่ได้รับเวรโรงพยาบาลก็จะมาทำงานจิตอาสากู้ภัยฉะเชิงเซาจุดบางคล้าด้วย
นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยได้มาเจอกันแล้วพอเจอกันก็คบหากันดูใจมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ
แล้วคราวนี้ฝ่ายพี่เข้าโอ๊ตวางแผนเอาไว้แล้วไงตอนแรกอะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวหลังปีใหม่เนี่ยนะ
จะไปสู่ขอจะไปสู่ขอที่บ้านเกิดฝ่ายหญิงที่อุดรใช่ไหมแล้วเดี๋ยวก็ค่อยวางแพลนแต่งงานกัน
ตอนแรกวางไว้ว่าจะหลังปีใหม่ มาขอแต่งงานก่อนนี่ค่ะแล้วก็ต้องใช้วิธีนี้ด้วยนะ
คือแกล้งปลอมเป็นศพมา อย่าเพิ่งดราม่านะคุณผู้ชม เพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยในห้องฉุกเฉินเองก็ไม่ได้มีผู้ป่วยฉุกเฉิน
แล้วคือทุกอย่างจังหวะมันได้พอดีไม่ใช่ว่าเอาเวลาที่จะช่วยชีวิตคนป่วยมาขอแต่งงานไม่ใช่เลยนะ
อันนี้ต้องแจ้งให้รู้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายมาเป็นกระแสดราม่าแล้วทำได้เนี่ยเฉพาะอาชีพนี้อาชีพเดียวนะ
ไม่ใช่จู่แบบคนอื่นจะทำมาเป็นศพแล้วเข้าไปในโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ไม่ได้ เดี๋ยวหัวใจวาย
ก็มีพี่พยาบาลคนเดียวที่ไม่รู้นะนอกนั้นเพื่อน รู้หมด ที่เหลือรู้หมด